สวัสดี สวัสดีค่ะ ข่าวใส่ไข่ สด ใหม่ ให้เยอะกลับมาเจอกันฮะ พูดกันหลายปีแล้วนะสดใหม่ให้เยอะ
กี่ปีห้าปีนะทำผมโอ้โหเหมือน สาวมาก ตัวปลอม
ไหนต่อเอ้าอยู่ดีก็ต่อผมเล่น
ไม่ได้สระผมไม่ได้สระผม คุณผู้ชมเลยรู้ไม่ได้สระผม

เพราะว่ามานั่งลุ้นอยู่ว่าพักจะยุบหรือไม่ยุบ

เรารุ้นกันสองเรื่องเรื่องแรกคือพี่ยุทธ์ถูกต้องไหมฮะ
พี่ยุทธ์สรยุทธ์พี่ยุทธ์สรยุทธ์เนี่ยตัดสินใจไปก่อน
ก็คืออย่างที่บอกว่าพี่ยุทธ์ก็เดินทางไปสารปกติ
ไม่มีการหลบหนีไม่มีการอะไรทั้งสิ้นเดี๋ยวจะให้พี่เหมียวเป็นคนเล่าเนี่ยนะครับ
แต่แน่นอนในขณะเดียวกันที่วันนี้คนโดยเฉพาะพวกฟ้ารักพ่อสีส้มทั้งหลาย
ก็ลุ้นกันอยู่นะฮะว่าคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
หัวหน้าพักอนาคตใหม่อย่างที่บอกกันบอกว่า
เอาละพักอนาคตใหม่อาจจะจบลงไหมในวันนี้
แต่เอาจริงนะแองจี้คือคนไม่ได้ตื่นเต้นกับวันนี้
วันนี้ถ้าสมมุติ เป็นคอการเมืองตัวเองอยากอย่างมดดำถือว่าเป็นไม่รู้อย่างมดดำถือว่าเป็นคอการเมือง ด่านแรก
ไม่รู้นะฮะอย่างคอการเมืองหรือทุกคนจะรู้อยู่แล้วว่า
ยังไงก็ไม่ยุบเพราะจริงว่าความผิดคืออะไรรู้ไหมฮะ
วันนี้ที่พิจารณาคือสัญลักษณ์สามเหลี่ยม สัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่
เป็นสัญลักษณ์โลโก้พักนะฮะตรงนั้นเองที่เขาบอกว่ามันเป็นการเหมือนล้มล้างการปกครอง
ถ้าสมมุติเอาสามเหลี่ยมกลับหัวมันจะเหมือนกับอะไรอะไรอย่างนี้
เหมือนอะไรวะ เหมือนอะไร เป็นสัญลักษณ์พวกกลุ่มอิลูมินาตินะครับที่เป็น เป็นพวกแบบฝ่ายการเมืองที่เป็น อิลู มินาติ
ประเทศไทย ตะวันตกอะไรอย่างเงี้ย อะไรคือเอาง่ายๆคืออะไรเราก็ไม่อยากจะพูดถึงกันว่า
ถ้าสมมุติสัญลักษณ์ปุ๊บปรากฏมันไม่เอาจริงถ้าสมมุติโดนยุบมันต้อง
มันก็ไม่ไม่ถูกต้องอะนะฮะในที่สุดแล้ววันนี้สารรัฐธรรมนูลผู้สื่อข่าว
รายงานว่า องค์คณะตุลาการสารรัฐมนูลเนี่ยเริ่มประชุมเพื่อพิจารณาสำนวนคดี
ที่นายนัทพรโตประยูนเป็นคนยื่นคำร้อง
เพื่อขอให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยตามรัฐธรรมนุนมาตราสี่สิบเก้าเนี่ย
ก็คือการกระทำของพักอนาคตใหม่
พักอนาคตใหม่ในวันนี้ไม่มีการส่งใครไปเลยนะฮะ
ไม่มีการส่งใครไปเลยไม่ว่าจะเป็นหลายหลายคนบอกอะ
ช่อคุณปียบุตรคุณธนทรสามดาวเด่นของพักอนาคตใหม่
วันนี้ก็ไม่มีการเดินทางไปฟังผลที่ศาล

ฟังอยู่ที่พักแต่ถ้าสมมุติบางคดีที่อุชกันจะต้องเดินทางไป
แต่อย่างนี้ไม่ต้องไปก็คือสามารถฟังได้อยู่ที่ไหนก็แล้วแต่

เพราะหนึ่งเอาจริงแล้วก็เหมือนเขาจะต้องมีกองเชียร์

ถูกต้องไหมฮะก็ยังอยู่ในตึกยังโอเค

วันนี้ตำรวจก็ทำงานกันสะดวกสบาย

ผู้ถูกร้องก็คือหนึ่งคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจ

เสรีภาพล้มร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระกษัตริย์เป็นประมุขหรือไม่
ก็บอกอนาคตใหม่เนี่ยก็บอกว่ามีความเชื่อมโยงกับองค์การอิลูมินาติ
อย่างที่เมื่อกี้เราพูดอธิบายให้คุณฟังไปนะฮะ
ก็แน่นอนในที่สุดเขาก็บอกเลยครับว่าวันนี้
ไม่ได้เอาจริงแล้วอย่างที่บอกกันเลยว่า
ไม่มีแก่นำของพักอนาคตใหม่ไม่มีผู้สนับสนุนไม่มีประชาชน
ร่วมฟังคำวินิจฉัยที่สารรัฐธรรมนูลมีแต่เพียงสื่อ
ประเทศไทยแล้วก็สำนักข่าวต่างประเทศมารอติดเกาะติดจำนวนมากจริงๆนะครับ
ในที่สุดแล้ววันนี้อย่างที่เรารู้กันมาก็สรุปไม่ยุบ
แต่ว่าไม่ยุบนะครับก็คือเขาบอกว่าไม่พบข้อเท็จจริงเพียงพอ
อันนี้คือทางศาลเขาพูดนะฮะไม่พบข้อเท็จจริงเพียงพอ
ที่ผู้ร้องร้องว่าการกระทำของพักอนาคตใหม่
โดยมีคุณธนทรมีปียบุตรรวมทั้งกรรมการบริหารพัก
เป็นการสิทธิหรือเสรีภาพล้มร้างการปกครองระบอบประชาธิปไตย
อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขตามมาตราสี่สิบเก้าวักหนึ่งนะฮะ
แต่หากภายหลังพบแต่อันนี้แหละลองฟังดี ว่า แล้วแองจี้ต้องฟังดี
แต่หากภายหลังพบว่ามีข้อบังคับข้อใด
ที่เกี่ยวข้องกับการล้มล้างการปกครอง
ก็ให้นายทะเบียนพักการเมืองส่งเรื่องให้กรกตหรือคณะกรรมการการเลือกตั้ง
วินิจฉัยอีกทีหนึ่ง ถูกต้อง อันนี้อยู่ในคำพิพากษา
หมายถึงว่าถ้าวันนี้ยังมีสมมุติมีใครมาร้องอีกก็ยังได้
คือยังเปิดกว้างอยู่นะพี่ไม่ใช่คดีนี้จบแล้วโดยบริบูรณ์
แต่ไม่มีการไปต่อแล้วเพราะเป็นการยกคำร้อง อันนี้คือด่านที่หนึ่งฮะ
อันนี้คือด่านที่หนึ่งของพักอนาคตใหม่ซึ่งถือว่ารอด
หลายคนจับตามองไม่ใช่วันนี้วันนี้ถ้าสมมุติใครติดตามข่าวสารการเมืองเมื่อวานคุณ
คุณธนทรมาคุยกับคุณจอมขวัญเมื่อวานเป็นรายการเดียวที่คุณธนทรมาออก
ก็คือคุณจอมขวัญคุณธนทรเขาบอกตรงนี้ไม่น่ามีปัญหา
เพราะว่าข้อมูลมันน้อยจนเกินไปมันน้อยจนเกินไป
แต่ในขณะเดียวกันที่น่าจะมีปัญหาจริงเกี่ยวกับเงินกู้
เงินกู้ที่คุณธนทรเนี่ยควักเงินไป
คุณธนทรให้เลขเงินกู้ที่สมน้ำสมเนื้อนะฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้าน ที่ไปให้พรรคอนาคตใหม่
ในการสู้ศึกเรื่องตั้งที่ผ่านมา

เพราะว่าตามรัฐธรรมนูลจริงเขาบอกเลยว่า
มันจะผิดก็ได้ถ้าจะตีความว่าผิดก็ได้

ทำเอาการเอาเงินจากบ่อนการพนัน
ห้ามเอาเงินที่แบบอยู่นอกระบบอะ

เงินที่ธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเอามาปล่อยกู้

หรือแล้วแต่ว่าสารจะตีความว่ายังไง

ต่อไปว่าธนทรจึงรุ่งเรืองกิจจะเป็นยังไงต่อไป สารเดียวกันป่ะ
สารเดียวกันพี่ นี่เพิ่ง แต่ละคนละคดียังเหลืออีกหก แต่คนละคดี
ยังเหลืออีกหกนะเหลืออีกนะ อันนี้เพิ่งเริ่มอันนี้
เริ่มเขาบางคนก็ถึงกัดมีการคาดคณีด้วยว่า
เดือนนี้อนาคตแต่เดือนนี้มันก็เหลือแค่สิบวันเนาะ
เดือนนี้อนาคตใหม่ยังอาจจะรอดเดือนหน้ากลางไม่แน่
บางคนเขาก็ว่ากันอย่างนี้ นี่ไม่ต้องทำงงทำงานเลย
ขึ้นศาลกันอย่างเดียวเลยชีวิต เขาไม่ต้องขึ้นพี่เพราะเขาไม่ไม่ต้องไป
ไปไปฟังไม่ต้องสอบไม่ต้องสอบไม่ต้องอะไรเลยเพราะเขาไม่ได้
ก็อย่างที่วันนี้ที่เขาแถลงที่พักกันคือวันนี้ถือว่า
ด่านแรกแต่เขาก็บอกว่าทุกถ้าวันนี้มีอะไรเกิดขึ้นเขาก็มี
แผน A แผน B แผน C อะไรกันต่อนะคุณแม่ คำถามเราจะได้ยินคำว่างูเห่า
มากขึ้นใช่ไหมเราจะได้ยินว่าถ้าเกิด พักอนาคตใหม่ยุบล่ะ
อะไรจะเกิดขึ้นนี่แม่ช่อคุณเอกอาจารย์ป๊อก ไปหมดเลย
ไปหมดแม่ ไปหมดเลยเหรอ ปิ้วเกี้ยว เกี้ยวแล้ว ไปเลย
เกี้ยว แล้วแล้วใครจะมาทำต่อล่ะแม่ ก็ไม่มี ก็ต้องไม่มี
ณวันนี้เอาง่าย
ง่ายถ้าสมมุติวันนี้ถูกยกพักยุบพักยุบพักยุบเนี่ย
กกบหกรรมการบริหารพักแก้วหมด ไปหมด ก็อันนี้ยังไม่รู้ กี่ปี
มันแล้วแต่ต่างกรรมต่างวาระพี่อะถูกต้องไหมอันนี้ไม่มี
กี่ปีอาจจะโดนพักสิทธิ์ได้สูงสุดถึงยี่สิบปี
แต่อันนี้อย่างทศชไทยรักษาชาติ
โดนไปคนละสิบปีคือแก้วหมดกรรมการบริหารพักแก้วคืออะไรวะ
ไปแล้ว คือภาษาใหม่คือเก้วแม่คือแบบโอ๊ยวันนี้ไม่ได้ไปแล้ว
เกี้ยวเลยคือแบบพลาดไปแล้ว หาย หายหาย หายพลาด ไป
เพราะฉะนั้นวันนี้ ธนาธรไม่ได้เป็น อะไรวะต้องตามกันไม่
สอสออยู่แล้วถูกต้องไหมฮะคนที่เป็นสอสออยู่คือปียบุตรอาจารย์
ป๊อกยังเป็นสอสอแม่ช่อยังถือว่าเป็นสอสออยู่นะเพราะฉะนั้นวันนี้
แม่แก้ววันนี้สแตนบายยังอยู่เป็นสอสออยู่อยู่นะสมมุติคุณแม่สมมุติ
ถ้าเกิดพักพักโดนสั่งยุบปั๊บเหล่าสอสอก็ต้องไปหาที่พัก
อยู่ใหม่ฟัง หลังจากพักถูกยุบกรรมการบริหารพักแก้วไปสิบกว่าคน
อืมส่วนใหญ่ของเขามาจากปาร์ตี้ลิสต์ถามว่าเอ้าไอ้อันดับที่หกสิบ
จะมีโอกาสคือไม่มีสิทธิ์แล้ว มันจะจบที่นี่แล้ว ไม่มีแล้วเหรอ
ไม่มีการนับปาร์ตี้ลิสต์ใหม่แล้วแต่สอสอที่เหลือตอนนี้เขามีแปดสิบคน
กกบหรู้สึกจะสิบกว่าคนนะก็จะเหลือสอสออยู่หกสิบกว่าคน
เจ็ดสิบคนเลสเซใกล้ใกล้เจ็ดสิบยังอยู่ไหมใกล้ใกล้เจ็ดสิบปุ๊บ
ภายในหกสิบวันคุณจะต้องหาพักการเมืองสังกัด
วันนี้คุณจะไปรวมกับคุณอนุทินวันนี้คุณจะไปรวมกับประชาธิปัตย์
คุณกรจติกาวันนี้กำลังจะเปิดพักการเมืองใหม่ ไปอยู่กับคุณกรได้ไหมคะ
ธนทรไปสยามกับปียบุตรนะคุณเอกกับคุณป๊อกไปปียบุตร
ถามคำถามธนทรคำถามนี้ ถามว่าถ้าพรรคอนาคตใหม่ถูกยุบ
เขาสามคนทำอะไรก่อนยายช่อคุณเอกอาจารย์ป๊อกทำอะไรก่อน
เขาบอกเขาจะสู้นอกสภา เขาจะช่วยรณรงค์เพื่อให้ประชาธิปไตยกลับมาเหมือนเดิม
แต่ในขณะเดียวกันตัดภาพมา สอสอที่เหลือที่ยังอยู่
ในใจถ้าสมมุติกรรมการบริหารพักไปน่าจะเหลือสักเจ็ดสิบไป
หกสิบปลายไม่ถึงเจ็ดสิบแล้วหกสิบปลาย
ก็สู้ในสภาไปสิคุณแม่ ไปแล้วนี่อย่าลืมสิว่ามีไปแล้ว ถูกต้องไหมมีไปแล้วโดน
เปิดพักใหม่แน่นอนแต่ไม่ใช่ธนทรไม่ใช่ธนทรเป็นหัวหน้าพัก
ธนทรไม่ได้เป็นหัวหน้าพักบางคนบอกใครจะเป็นหัวหน้าพัก
อาจจะเป็นพิธาหรือเปล่า อ๋อคุณคุณ อาจจะเป็นเพราะอย่าลืมว่าทิมพิธา
ไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพัก ทีมพิธาไม่ได้เป็นกรรมการแล้ว
ก็ตั้งพักใหม่กันไปก็อาจจะเป็นอันนี้คิดเองนะ
ก็ต้องเป็นอนาคตใหม่เวอร์ชั่นสอง คุณแม่ก็ดูว่างๆอยู่ไม่ไม่ตั้งพรรคของตัวเองเหรอคะ
พอก่อนฉันชอบเป็นพิธีกรออกทีวีอย่างนี้ดีกว่าแล้วอืม
คุณแม่ตั้งพักใหม่เลยก็กบหคุณแม่ก็เป็นคุณแม่ก็เป็นประธานก็เป็น เลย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
จนถึงนบัดนาวก็ยังเป็นอนาคตใหม่อยู่นะอันดับสองคือสรยุทธสุทัศนจินดา นั่นแหละที่วันนี้เทรนทวิตเตอร์ที่ติดต่อกันทั้งหมดเลยนะ นะฮะ นี่วันนี้ อืม มาเออ มาเลย จัดให้ ส่วนของเธอหมดยัง หมดแล้วฮะ
ศาลพิพากษาแล้วนะคะวันนี้ คดีของคุณสรยุทธ์เรื่องไล่ส้มเนี่ยนะคะก็วันนี้ศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลางนัดอ่านคำพิพากษาศาลฎีกาพนักงานอัยการฝ่ายคดีพิเศษสองเนี่ยเป็นโจทยื่นฟ้องนางสาวพิชาภาหรือว่านางชนาภาบุญโตอดีตพนักงานจัดทำคิวโฆษณาบ

นั้นก็คือ นางสาวพิชาภาเนี่ยนะคะเป็นพนักงานจัดทำคิวโฆษณาของอสมทได้จัดทำคิวโฆษณาโดยรวมในรายการคุยคุยข่าวโดยใช้อำนาจโดยโดยทุจริตไม่รายงานการโฆษณาเกินเวลาเพื่อเรียกเก็บค่าโฆษณาจากบริษัทไร้ส้มซึ่งเป็นการเกินเนี่ยนะคะถึงสิบเจ็ดครั้งทำให้อสมทเสียหายกว่าหนึ่งร้อยสามสิบแปดล้านบาทโดยมีบริษัทไร่ส
และนางสาวมณฑาให้การสนับสนุนในการทำผิดดังกล่าว
โดยจำเลยทั้งหมดให้การปฏิเสธและสู้คดี
ในวันนี้ค่ะสารอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบกลาง
ก็อ่านคำพิพากษานะคะโดยสารพิเคราะห์เห็นว่าการให้การนั้น
ฟังขึ้นเป็นบางส่วนโดยนางสาวพิชภาหรือว่านางชนะภา
นางนางทั้งคู่นะฮะนางพิชาภาหรือนางสาวชนะภาบุญโต
จำเลยที่หนึ่งผิดที่ไม่รายงานค่าโฆษณาส่วนเกินให้บริษัท
ผู้เสียหายทราบผลส่งให้อสมทได้รับค่าโฆษณาส่วนเกิน
ล้านบาทล่าช้าส่วนบริษัทไล่ส้มเป็นจำเลยที่สองเนี่ยนะคะ
สรยุทธ์และจำเลยที่สามคือนางสาวมณฑา
จำเลยที่สี่เนี่ยเป็นผู้ร่วมกระทำผิด
ฐานให้การสนับสนุนจำเลยที่หนึ่งก็คือพนักงานอสมทนี่แหละ
กระทำความผิดและพิพากษาแก้ให้จำคุกจำเลยที่หนึ่ง
หรือนางพิชาภาเนี่ยให้เหลือ สิบสอง ปีนะฮะจากกี่ปีนะ
จากยี่สิบนะคะและจำเลยที่สองปรับเหลือ เจ็ดหมื่นสองพัน บาท
จำเลยที่สามและสี่คือนายสรยุทธ์และนางสาวมณฑา
ก็เหลือจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือน
เดี๋ยวจำได้ฟังว่าทำไมยี่สิบสี่เดือนถึงไม่เรียกว่าเป็นสองปีนะคะ
ในคดีสนับสนุนให้พนักงานองค์กรของรัฐทำความผิด
เมื่อไม่รายงานโฆษณาเกินเวลาให้อสมททราบ
ทำให้อสมทได้รับเงินโฆษณาล่าช้ากว่า หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้านบาท
ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ราชธรรมได้มาคุมตัวนายสรยุทธ์
เพื่อรอรับส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพต่อไป
อย่างที่มดดำบอกว่าไปฟังปุ๊บพอคำพิพากษาเป็นอย่างนี้ก็เข้าเลย

ซึ่งที่เป็น๒๔เดือนเพราะว่าการจำของทางคดีเนี่ย
คือปีหนึ่งมีสองร้อยหกสิบห้าวันนี้บางปีมันเกิน

หกวันเพราะฉะนั้นถ้าเขาเจอหกปีเนี่ยมันจะเกินไปห้า ห้าวัน

ฉะนั้นจะนับ สามสิบ เดือน สามสิบ วันต่อต่อปีต่อต่อเดือนทุกปีไป
เพราะฉะนั้นจริงก็จะเกินไปห้าวัน
ซึ่งเป็นผลที่ไม่ดีต่อจำเลย
เขาก็เลยงั้นนับเป็นยี่สิบสี่เดือนค่ะ
ส่วนน้องไบร์ทเนี่ยนะคะก็ให้สัมภาษณ์ว่าเสียใจและเสียดาย

ซื่อสัตว์ต่อคนดูซื่อสัตว์ต่ออาชีพ

เราต้องรับผิดชอบต่อคนดูพี่รักข่าวนะคะ
แล้วก็ให้ดูไหมจะมีให้ดูไหมฮะ

มีนะไปดูน้องไบร์ทให้สัมภาษณ์
เป็นคนที่ซื่อสัตว์ต่ออาชีพของตัวเองและต่อคนดู
ซึ่งมันก็จะเป็นสิ่งที่พี่ยุทธ์สอนพวกเรามาโดยตลอด
ว่าเราต้องเคารพคนดูเราต้องรับผิดชอบต่อคนดู
พี่ยุทธ์รักงานข่าวรักอาชีพนี้มาก
ดังนั้นถ้าหากว่า พวกเราจะได้เห็นน้ำตาของพี่ยุทธเนี่ย
มันก็จะคือทุกครั้งที่พี่ยุทธพูดว่า พี่ต้องหยุดทำงานไป
เพราะว่าการทำงานมันก็คือชีวิตของพี่ยุทธ์
ส่วนโกติก็บอกว่าวันคุณสรยุทธ์เนี่ยเขาโพสต์นะฮะแอดมินโพสต์ในในเพจคุณสรยุทธ์เนี่ย
ตั้งแต่เช้าคุณโกติก็บอกว่าเขาก็มาเล่าให้ฟังต่อเนี่ยนะฮะว่า
วันที่คุณสรยุทธ์บอกว่าวันที่ไม่ได้ทำงานคือวันที่เสียใจมากที่สุด
เพราะเขาเป็นคนที่รักในงานข่าวมากเคยถามว่าจะทำยังไง

และทำให้เขาเคารพนับถือในน้ำใจของพี่ชายคนนี้
ที่แกตัดสินใจสู้เหมือนทุกคนและยอมรับในคำตัดสินนะ

ตอนนี้เนี่ยนะคะก็พอเสร็จจากตรงนี้พออ่านคำพิพากษาแล้ว
คุณสรยุทธ์ก็ถูกนำตัวไปที่เรือนจำ

โดยที่คุณสรยุทธ์อายุห้าสิบสี่ปี
มีโรคประจำตัวก็ไขมันในเส้นเลือดสูง
มีติ่งเนื้อในลำไส้ใหญ่แต่ว่าไม่ใช่เนื้อร้ายนะคะไม่ใช่มะเร็ง
ร่วมกับการมีเลือดออกในลำไส้และโรคถุงลมโป่งพอง
เมืองต้นก็พบว่าคุณสรยุทธ์มีจิตใจเป็นปกติ
ก่อนหน้านี้ก็เคยเข้ามาเป็นผู้ต้องขังชั่วคราวครั้งหนึ่งนะ
มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ที่ไปถ่ายรูปที่นอนที่นอนเป็นยังไงนะฮะ
เมื่อต้องเข้ามารับโทษจำคุกหกปียี่สิบสี่เดือนในช่วงแรก
จัดให้อยู่ในแดนหนึ่งหรือว่าแดนแรกรับในห้องควบคุมที่ สิบสาม
พร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่รักษาเวรยามเนี่ยนะคะ
รักษาการตรวจตาอย่างต่อเนื่องและจัดให้อยู่กับผู้ต้องขังช่วยงานสองคน
เพื่อช่วยดูแลนักโทษที่เข้ามาใหม่อย่างใกล้ชิด
แล้วก็เป็นเพื่อนพูดคุยเพื่อปรับสภาพจิตใจให้เข้ากับสภาพความเป็นอยู่ในเรือนจำค่ะ
พี่ยุทธเอาจริงตัวเองเมื่อเช้าช็อกพี่ช็อกช็อกช็อกพอตัวเลยแหละ
ก็อย่างที่พี่ยุทธ์เขาก่อนเข้าไปเขาก็ได้พิมพ์มาไว้หมดแล้ว
เขาได้พิมพ์ทุกสิ่งทุกอย่างเขาก็บอกเลยว่าไม่ว่าผลคำพิพากษาวันนี้จะออกมาเป็นยังไง
ผมยอมรับเตรียมตัวเตรียมใจกับสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับชีวิตผมจากนี้เอาไว้แล้ว
สงสารพิพากษาว่าผมผิดพิพากษาจำคุกผมสิบสามปีสี่เดือน
ผมรู้ว่ามันคงยากที่จะหวังให้สารดีกาพิพากษากลับให้ผมเป็นอิสระภาพ
คือเอาจริงนะฮะวันนี้ก่อนที่พี่ยุทธจะเดินเข้าไปเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเหล่านี้สรยุทธ์พิมพ์ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนแล้ว
แต่ยังไม่ได้เอาออกนะครับผมได้สู้ตามกระบวนการยุติธรรมมาอย่างครบถ้วนแล้ว
ผลออกมาอย่างไรผมก็ต้องยอมรับผมได้แสดงให้เห็นว่าไร่ส้มโฆษณาเกิน
ในขณะที่อสมท เกินมากยิ่งกว่าโดยไร้ส้มไม่เคยไปเบียดบังเวลาโฆษณาของอสมท
แต่เมื่อเห็นว่าสถานีเป็นเจ้าของเวลาจะทำอะไรก็ได้ผมก็ยอมรับ
กระบวนการโฆษณาไม่เคยมีการปกปิดและถึงจะต้องการปกปิดก็ปกปิดไม่ได้
เจ้าหน้าที่ธุรการนะฮะเพียงคนเดียวโดยมีกระบวนการที่เปิดเปิดเผยเกิดขึ้นต่อเนื่องเรื่อยมากว่า สี่ ถึงห้าร้อย ครั้ง
เจ้าหน้าที่คนนี้ได้รายงานต่อผู้บังคับบังคับบัญชาแล้วผ่านไปคิวโฆษณาเป็นใบคิวโฆษณาทุกวัน
แต่เมื่อเห็นว่าโฆษณาเกินปกปิดไม่ได้ก็ต้องยอมรับ
การจ่ายเช็คที่เขาบอกว่าสรยุทธ์จ่ายเช็คเพื่อแบบว่าปิดปาก หรือมีส่วนรู้รู้รู้เรื่องกันไปทั้งหมดเนี่ย
การจ่ายเช็คทั้งหกฉบับมีที่มาว่าเป็นการจ่ายค่าจ้างเพื่อให้ทำงานเกี่ยวกับการขายโฆษณา
มีการหักภาษีหน้าที่จ่ายอย่างครบถ้วนยอดเงินเป็นเศษสตังค์
คือหมายถึงว่านึกออกไหมฮะสมมุติคุณไปขายโฆษณามาคุณอาจจะได้ค่าคอมอันนี้ปกติเนี่ยนะฮะ
และตัวเลขไม่ได้มีความสัมพันธ์กับโฆษณาเกินเลยแต่เมื่อเชื่อว่าเป็นการจ่ายสินบน
ผมก็ต้องยอมรับ เงินค่าโฆษณาเกิน หนึ่งร้อยสามสิบแปด ล้าน สรยุทธ์ได้ชำระให้กับอสมทไปครบถ้วนแล้ว
ตั้งแต่ยังไม่เกิดคดีความยังไม่เกิดคดีความเพราะอะไรฮะ
เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจว่าผมไม่ทำให้อสมทเสียหาย
แต่เมื่อชดใช้สิ่งที่เห็นว่าผิดไปแล้วไม่ได้ผมก็ยอมรับแล้วก็ยอมรับคำพิพากษา
โดยไม่เคยคิดจะหลบหนีนะฮะเพราะนั่นจะเท่ากับผมไม่เคารพกระบวนการของกฎหมายบ้านเมืองที่ผมเกิดและเติบโตมา
แน่นอนผมย่อมกลัวการติดคุกติดตารางแต่ชีวิตผม ไม่ได้เกิดมาบนกองเงินกองทอง

ไม่เคยลำบากตากตำจนจะไปใช้ชีวิตในเรือนจำไม่ได้หรืออยู่ลำบากไม่ได้
บางทีระหว่างที่ผมใช้ชีวิตทำงานมาร่วมสามสิบปีถ้าพูดถึงความยากลำบากทางกาย
อาจจะลำบากกว่าการใช้ชีวิตในเรือนจำแต่ที่สำคัญร่วมสามสิบปีนั้นผมมีอิสรภาพ
ร่วมสามสิบปีผมไม่เคยได้นอนหลับเต็มอิ่มทำงานที่ผมรักตลอดทั้งวันไม่มีวันหยุด
แต่ทุกวันที่ตื่นไปทำงานผมไม่เคยรู้สึกว่าผมไปทำงาน
ผมแค่ตื่นออกไปใช้ชีวิตของผมแม้จะยากลำบากทางกายแต่ก็ผมก็สุขใจในแบบของผมเสมอมา
นะฮะก็ที่จริงแล้วต้องไปอ่านใน ไอจี ซึ่ง ในที่สุด ใน ไอจี ลงไว้ ของเขา
แต่นะเขาบอกแอดมินแสดงว่า เขาคือ หลังจากที่จริงแล้ว ก็หมายว่าคืออาจจะ
พิมพ์ทิ้งไว้ตัวเขาเองเขาพิมพ์ทิ้งไว้แต่ตัวเขาเองก็เป็นคนเขียนเองนะ
แหละเพราะว่าลงชื่อตัวเองแต่ว่าคนที่เอามาลง ใช่ ออกมาอะไร ค่อยพิมพ์ไปถูกไหม ตัวเองเป็นคนอ่าน
ต้องนอนกินอยู่กับข่าวอืมมดดำแกจะต้องนอนแกต้องกิน
แกจะต้องทุกอย่างอยู่กับข่าว แต่ก็จริงอะเมื่อก่อนตีสองตีสาม
ก็เขาอยู่สถานีแล้วอะ ไม่ดูกันเสนอข่าวก็รู้ว่าเขารู้
เขา เขาบอกว่า เขารู้ไปหมด เขาต้องอ่านทุกข่าวจริงๆ สะสมมานาน
จะเชื่อไหมตัวเองกินข้าวอยู่ที่เซ็นทรัลกับสรยุทธ์
หูข้างหนึ่งสอยุทธ์จะใส่สมอร์ทอล์กวันนั้นจำได้เลยว่าเป็นการประชุมสภา
พี่ยุทธ์ พี่คุยกับหนูสิคุยกับหนูสิอะไรอย่างเงี้ย
คุยอะไรวะพี่จะต้องรู้ว่าใครในสภาพูดว่าอะไรบ้าง
คำไหนบ้างเพราะอะไร พี่จะต้องรู้ดีกว่าคนฟัง
พี่ถึงจะเล่าให้เขาฟังได้ อันนี้เป็นภาพประทับใจที่แบบกับตัวเองกับพี่ยุทธ
หลายคนคิดว่าเออที่จริงเงินเขามีมหาศาลแล้วนะฮะ
เขาพร้อมจะหลบหนีได้นะฮะวันนี้แต่ก็เขาก็พิสูจน์ให้ทุกคนเห็นแล้วว่าเขาไม่หลบหนี
แล้วก็พร้อมที่จะรับผิด ก็จากหกปียี่สิบสี่เดือนถูกไหมคะ
ก็มัน ประพฤติตัวดีหรืออะไรอย่างนี้ก็ลดก็แปดปี
ก็ดูคดีแบบคล้ายกันก็ออกมาเร็ว
แต่ก็ต้องดูตามกฎระเบียบของกรมราชทัณฑ์ต่อถูกไหมครับ ใช่
เรามาดูค่าของฝุ่นกันบ้างนะคะ นี่คุณแม่เอานี้ดีกว่า
เดตสักนิดหนึ่งดีไหม คนนี้แสบคอมากกว่าคุณแม่เห็นไหมคะ

มีสิ อยากรู้ไหมว่าฝุ่นขนาดไหน ก็มี
ถ้าบ้านใครมีดาดฟ้าลองเอาผ้าขาวผ้าขาว
ไปตากที่เราบอกตอนเช้าเราจะต้องเอาเอาเอาไป
ผ้าไปตากเอาหมอนไปตากเอาผ้านวม
คุณลองไปตากตากปุ๊บอุ้ย
เชื้อไวรัสเชื้อฝุ่นเข้าเต็มที่นะ
ตอนนี้ไปไว้หน้าเครื่องกองอากาศ สองจุดห้า

เผื่ออันดิ เอาละค่ะก็เรียกได้ว่าพุ่งสูงติดอันดับอากาศที่แย่ที่สุดในโลกเลยทีเดียวนะคะ
สองจุดห้า โอ้โหหมอกเลยคะน่ะ อึมครึมมาก คุณพระ ใส่ฟิลเตอร์ค่ะ
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลเนี่ยจำนวน ห้าสิบสอง สถานีตรวจวัดค่าได้ สามสิบเจ็ด ถึง แปดสิบห้า นะคะ เอ่อ
ซึ่งก็เยอะมากเลยนะคะเนี่ย ค่ามาตรฐานเนี่ยไม่เกินห้าสิบ นะแต่ตอนนี้มันไปถึงสามสิบเจ็ดแล้วก็แปดสิบห้าซะละ ใช่
ดังนั้น อันนั้นเฉลี่ยแต่ของเรากดถึงร้อยแล้วไม่ใช่เหรอกรุงเทพ ใช่ใช่
ส่งผลให้ภาพรวมของปริมาณฝุ่นละอองนี้นะคะมีแนวโน้มลดลงภายในหลายพื้นที่นะล่ะ ตอนนี้ ใช่ อืมถาม จริง
พบพื้นที่ที่เริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพเนี่ยจำนวน สี่สิบหก พื้นที่
จึงขอเตือนให้ประชาชนเนี่ยหลีกเลี่ยงกิจกรรมกลางแจ้งแล้วก็ใช้อุปกรณ์ป้องกันตัวเองเนี่ยนะคะ
หากมีความจำเป็นหรือว่าต้องติดตามสถานการณ์ฝุ่นละอองเนี่ย
ก็ควรที่จะติดตามอย่างใกล้ชิดจะได้รู้ว่ามันจะเป็นยังไงกันบ้าง
มันเพิ่มไหมมันลดหรืออะไรหรือเปล่า ก็สามารถนะฮะด้านเว็บไซต์เนี่ยนะคะ
ซึ่งอยู่ในระดับที่เป็นอันตรายต่อสุขภาพแล้วก็กรุงเทพมหานคร
ติดอันดับเมืองที่อากาศแย่ที่สุดในอันดับที่สิบสี่
แต่ว่าตามมาติดเลยคือที่เชียงใหม่อากาศที่แย่ด้วยเหมือนกันอยู่ในอันดับที่สิบหกของโลก

เผากันเยอะมากคุณคะเอาละค่ะ
ประชาชนสามารถติดตามสถานการณ์ได้นะคะนี่แหละค่ะที่เรากำลังเปิดอยู่อย่างนี้นะคะ
ไทย ดอท คอม โรงเรียนต้องปิดนะฮะ พรุ่งนี้โรงเรียนต้องปิด พรุ่งนี้ปิดแล้วฮะ ของกทมปิด
จะทำไงแล้วเมื่อวานนั่งเครื่องบินลงมาพี่เชื่อไหมฟ้ากับหมอกมันตัดกันอย่างนี้เลยนะ
ไม่ใช่หมอกมันต่ำใช่ไหมมันคลุม
ไม่ใช่หมอกมันคือฝุ่นมันคือฝุ่นอย่างนี้นะ
ตรงนี้มันเป็นฟ้าสีฟ้าฟ้าสวย
ฟ้าแบบฟ้าสวยเลย
มองลงมาปุ๊บกำลังจะแล้วโอ้โหเห็นได้ชัดเจนมันตัดกันอย่างชัด

มองไม่เห็นเลยตัวเองไปพม่ามาไปพม่าอากาศ

บริสุทธิ์ เจ็ดองศาไปรับโอโซนแบบกลับมาเนี่ย
แค่ลงดอนเมืองนะ ฝุ่นแบบโอ้โหแบบจริง
ที่คุณแม่ไปงานแต่งของแฟนเก่าเหรอ?
ไม่ให้อีบ้าเพื่อนคือปุ๊บ
ปรากฏว่าปรากฏว่าลงปุ๊บเนี่ยนะ

ย่างกุ้งก็ร้อยยี่สิบเก้านะแก

มันดาลงมันดาเล อ๋อมันดาเล
สิบคนยังมีคนใส่แมสแค่หนึ่งคนเอง
เพราะว่าก็อย่างที่เราคุยกันเมื่อวานว่า

ขอตอบ ถามมาแล้ว ระยะ
อันนี้ไปถามเขามาเองไปถามแม่ค้า

เขาพูดว่าไงรู้ป่ะ

เพราะว่าเพิ่งมารู้ว่าชิ้นหนึ่งมันไม่ได้ถูกนะพี่

แต่มันไม่ได้ใช้แล้วทิ้งนะ

พี่ตัวเองไปถามไปถามไปถามมาเลยอะ
เขายังไม่เห็นโทษของมันตอนนี้ไง

ความจำและการเติบโต คุณไปดูไม่ต้องอะไรแค่ไปตรงนี้เองเนี่ย
ไปข้างหน้าเนี่ยก็ยังไม่ใส่กันอยู่นะตรงป้ายรถเมย์วิภาวดี
แจกรอปภ คำตอบคือว่าเขาบอกว่ามันแพงเขาเคยคิดจะไปซื้อ
แล้วมีช่วงมันไม่ใช่หกสิบบาทที่เราคิดตอนนี้มันกลายเป็นเกือบร้อยพี่
หกสิบฉันก็เพิ่งซื้อมาแจกคนเนี่ย ตอนเนี้ยถ้าสมมติราคาที่เราซื้อได้อย่างเงี้ยแต่
ตอนนี้ณวันนี้คุณไปดูตามร้านมันบางที่แปดสิบเก้าสิบแล้ว
หรือเป็นเพราะอะไรเพราะว่าบางคนต้องการมากก็เลยขึ้นราคาอย่างนี้เหรอ
หรือมันมีหลายยี่ห้อแม่ ของญี่ปุ่นก็แพงหน่อย
แต่จะซื้อแจกหมดก็ไม่ได้นะแม่มันก็ต้องช่วยเหลือตัวเองนะ ก็รู้
แต่หมายถึงว่าเราคนที่แบบเราพออันหกสิบบาทเนี่ย
เราก็รู้แหละว่าเขาคงจะไม่ซื้อฉันก็แจกเลย
แต่เราก็ไม่ได้เป็นคนที่แก้ไขปัญหาตรงนี้ไง
เราก็คือคนที่ใกล้ตัวเราที่เขาไม่

ทีนี้เนี่ยมันมาจากทั้งการเผามาจากทั้งอะไรมัน

อะไรนะ เดี๋ยวหนูเขียนไว้ว่าจากคุณเหมียวประวันรัฐ

โหลหนึ่ง ไม่วันนี้คือเขาบอกว่าโอเคละ
บางคนไปซื้อมาก็ซื้อแบบแบบผิด

โอ้ซื้อแบบถูกก็มีแม่แต่ใส่ผิดกลับด้าน

มันกลายเป็นของเหมือนเมื่อก่อนเราจะต้องมีสำ

เพราะมันใช้ได้เต็มที่ก็ห้าครั้งพี่ถ้าเอาแบบให้ถูกสุขลักษณะเลยอะ

ห้าครั้งก็ครั้งละสิบบาทครั้งละสิบบาท
มันล้างหูด้วยคุณแม่มีแบบที่แบบนี่ไหม

แต่ก็เอาง่ายมันมีผลเสีย

เขาบอกว่าแค่เราลองเปลี่ยนนำเสนอดูสิ

คนจะบอกว่าแล้วยังไงวะ

เราไม่ได้เกิดมาเป็นลูกผู้หลากมากดีนี่ที่เกิดมาไม่ต้องเจอฝุ่น
เราเกิดมาเป็นลูกคนธรรมดามันก็ต้องเจอผลกระทบคนจะคิดแต่อย่างนี้
แต่ถ้าสมมุติเราลองลึกลงไปให้ทุกคนลองนำเสนอสิว่า

เมื่อคุณสูดเข้าไปเยอะคุณสูดเข้าไปเยอะสมองจะเสื่อม
เมื่อก่อนจะต้องสูบบุหรี่ถูกต้องไหมกว่าจะเป็นถุงลมปองพองกว่าจะเป็นโรคปอด
คุณได้รับสิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้ถ้าคุณไม่ใส่หน้ากากถ้าเราช่วยกันลนลงอย่างนี้ทุกวันทุกวันทุกวันทุกวัน
ไม่ต้องไปพูดว่าไมโครกรัมไมโครกรัมไม่รู้เรื่องเราก็ไม่รู้
ตัวเราเองเนี่ยเราจะรู้ไหมพี่ถ้าเราไม่นั่งเราก็ไม่รู้
ว่าไอ้ห้าสิบไมโครกรัมแล้วไงบอกเขาไปเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้น
เพราะเมื่อวานอะผมแข็งแรงนายกบอกผมแข็งแรงไม่เป็นไรมีเอฟเฟกต์เฉพาะคนแก่เด็กเล็กผู้ท้ออะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้
เราควรจะพูดไปแล้วมันจะเกิดอะไรในระยะยาว คนแข็งแรงก็เป็น
เพราะว่าอย่างเมื่อก่อนไม่มีถูกไหมจนมาปีนึงเจอครั้งหนึ่งตอนนี้เท่ากับปีนึงเจอสองครั้ง
ว่าปีนี้ยิ่งหนักเพราะว่ามันแรงมันเผาไหม้เร็วมากตั้งใจจะเผาสามไร่กลายเป็นสิบไร่
ถูกไปหมดเลย แต่เมื่อวานที่เมื่อตอนเช้าที่อ่านก็มีเขาเรียกว่าอะไรอยากให้มองอีกมุมของคนเผา
เขาบอกว่าถ้าถ้าเขาไม่เผาก็ไม่มีน้ำตาล เออ เป็นวิถีชาวบ้านของเขา แต่วันนี้คือ ใช่จะ จบ ก็อย่าง นี้ไง ก็ เนี่ยเขา
เพราะว่าจะต้องไปหลายที่ จะเล่าอะไรให้ฟัง เมื่อก่อนเนี่ย ที่ปักกิ่งเป็นอย่างนี้เลย
รัฐบาลเฉยรัฐบาลไม่รู้คือไม่รู้จักแก้
ยังไงนะฉันไปเจอมา จนเกิดม็อบ
จนเกิดมาตอนขนาดเมืองจีนเขาควบคุมได้
เมืองจีนเขาถึงต้องมาควบคุมว่ารถห้ามไปนู่นไปนี่
ในที่สุดเมื่อมันเกิดม็อบประชาชนเริ่มประท้วง

รัฐบาลถึงต้องสร้างตึกตึกทั้งตึก
ทำเป็นเครื่องฟอกอากาศแต่ละจุดเท่ากับตึกสูง
เท่ากับเครื่องฟอกอากาศหนึ่งเครื่องเท่ากับการมีต้นไม้สามแสนต้น
แต่ถามหน่อยว่าจะไปโทษลุงตู่ได้ไหมเขาก็ไม่ได้เป็นคนตัดต้นไม้คนเดียว
ทุกคนก็ตัดต้นไม้เราไม่มีพื้นที่เสียก็ทุกคนหมดป่ะ

คือคือเราเราไม่สามารถจะเสียสละความสะดวกสบาย ตัวได้ไม่ได้
พื้นที่สีเขียวกรุงเทพอยู่ไหนหมดมันไม่มีแล้วอะ

ตุจักรกับสวนลุมไม่พอเทียบกับปริมาณของขนาดของกรุงเทพไม่พอ

พอบอกให้ไม่ใช้รถนิ่งเลย

เขาสร้างเครื่องฟอกอากาศเท่ากับตึกเท่ากับหนึ่ง

ก็ เพิ่ง มาเริ่ม เพิ่งจะเป็นเขาก็ เพิ่งเป็นเหมือนกันใช่ไหมคือตอนนี้ค่าฝุ่นทั้งโลกเนี่ยมีปัญหาหมด

แอปแอปใส่เสื้อเฟอร์เฟอร์อะไรอยู่ที่เกาหลี

แต่คุณรู้ไหมมันแค่อากาศเย็นกว่าบ้านเรา

ก็เอาง่ายเขาบอกย่างกุ้งก็ยังร้อยกว่าเลย
ย่างกุ้งแต่ย่างกุ้งมันกลายเป็นเมืองรถติดไปแล้ว

เวลาเบรกแรกสามสิบหกนาทีฮะ

อยากจะหาคนที่มีความรู้เรื่องนี้มาลนลงให้เด็กน้องนักเรียนทราบเรื่องค่าฝุ่นแบบนี้
ไม่ปรึกษาใครแล้วอยากเริ่มต้นที่เด็ก

ข่าวอย่างพวกเราไม่ต้องไปนำเสนอแล้ว

รูดมันแบบว่าถ้าสมมุติเป็นมะดำนะ

ตรงอ้าวหูขาวไม่ใส่หน้ากาก
ง่าย ถูกไม่ต้องไปบอกวันนี้ร้อยสามสิบห้าวันนี้ร้อยหกสิบพรุ่งนี้จะขึ้นเป็นสองร้อย ไม่ต้อง

ไอ้วิธีแก้น่ะมันไม่มีหรอก

ผูกเลขของเนี่ยร้อยหกสิบร้อยสามสิบเนี่ย

สนใจทันที เอาง่าย
กำลังซีเรียสอยู่ สองร้อยหกเนี่ยออกหรือเปล่าสองร้อยหก
ต่อให้สองร้อยหกประวัติศาสตร์ชาติไทยไม่เคยมี
เพื่อนตัวเองเป็นคนนำเข้าไอ้ใบอ่อนแอพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกเครื่องฟอกอากาศไม่เคยขายดีขนาดนี้ ขายดีจนไม่มีของเหลือ
ไปที่เซ็นทรัลเมื่อวานนี้ลุมอยู่เรื่องเดียวคือเครื่อง หนูโทรศัพท์ไปขนาดสนิทกับเจ้าของนะ ขอ
ขอซื้อนะไม่ขอส่วนลดด้วยนะขอซื้อมาเปลี่ยนคือวันนี้คุณมีเครื่องฟอกอากาศถามตัวเองด้วยนะครั้งสุดท้ายเปลี่ยนไส้ กรองกันเมื่อ ไหร่นะฮะใส่กรองอะไร
โอ้ดำขมึนเลยคุณแม่ออกมาดู
ปุ๊บกลายเป็นถ้าไส้กองแล้วสะสมกับไอ้ตัว

บางยี่ห้อไม่มีบางทีบางที
ฉันมีเครื่องฟอกอากาศอย่างดีตั้งมา๓๔ปีไม่เคยเลย

เธอจะส่งไปลำปางแค่สิบสองอันเหรอ

เกรงใจรายการก่อนเบรกแรกสี่สิบนาที

เพราะคุณยายเขาไม่รู้ไปหาซื้อที่ไหนเขา อ๋อได้ได้

แล้วไปหาที่ไหนอะ เดี๋ยวให้
ต้องบอกอย่างหนึ่งด้วยนะต้องบอกทุกคนว่า

ครั้งนึงไม่ได้เต็มที่ไม่ควรจะเกินห้าครั้ง

มันก็จะมีมันก็จะมีเผา มันมาจากที่อื่นนั่นแหละ

เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมามี หน้ากากนะคะหน้ากาก ไอ้ไอ้หีบเหล็กเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังถึงความอำม
พูดกันมาเป็นอาทิตย์อาทิตย์ที่จริงว่าจะแบบ
พี่เห็นบ่อไหม บ่อ เออเป็น

ว่าใครจะเลี้ยงบ่อตกกระปก เขาเลี้ยง

ก่อนไม่ใช่หน้าตานะอย่างนี้นะนี่เมื่อก่อนหน้าตาดีนะจะบอกให้ แล้วในบ่อเลี้ยงปลาจระเข้ไงที่ปากมันแหลมๆที่มันกัดเนื้อไง ที่มันกัดซึ่งเขาคาดว่ามันก็ยังอยู่ในนั้นแหละ นี่ก็ไม่ใช่ชั่ว
ก็บางคนที่มีการพูดกันมากขึ้นก็คือว่าหน้าตาถือเป็นลูกคุณหนูเลยล่ะหน้าตาดีเลยล่ะ พี่หน้าตาถือว่าดีเลยแหละแล้วก็เป็นลูกคนรวยเลยล่ะ
ได้มรดกเป็นร้อยล้านใช่ไหมใช่ไหมมรดกมีเป็นร้อยล้านแต่ปรากฏว่าผู้หญิงส่วนใหญ่ที่จะฆ่าก็คือผู้หญิงที่ขายบริการทางเพศ
ขอขอโทษนะฮะผู้หญิงที่ทำอาชีพอย่างว่านั่นแหละแล้วก็ผู้หญิงเหล่านั้นนี่บอก อายุจะประมาณสักสิบเจ็ดสิบแปด
นี่คือคนตายเหรอก็คือคนตายบางทีจับเข้าไปขังไว้จับมีคนออกมาเล่าเหตุการณ์มากมายเลย
อย่างกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กเนี่ยอายุยี่สิบสองล่าสุดที่คดีนี้มันเกิดขึ้นทั้งหมดก็มาจากกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอายุยี่สิบสองปี
จับเขาไม่อยากให้เขาออกไปไหนก็จับเขายัดไว้ในหีบเหล็กแล้วก็ล็อกเอาไว้สองวันเปิดมาก็ เดทแล้ว
ในบ่อก็พบว่ามีชิ้นส่วนมนุษย์หรือกระดูกมนุษย์เนี่ยถูกถ่วงไว้มันนึกไม่ออกบอกไม่ถูกมันถ่วงยังไงไม่รู้พี่
บางทีเอาดัมเมลที่ไว้ยกออกกำลังกายไปถ่วงไม่ให้ศพลอยขึ้นแล้วบางทีก็เอาประตูประตูเหล็กทับเอาไว้เพื่อไม่ให้ศพลอยขึ้น
เอาม้าหิน ยัน นี่นี่นี่ ม้า ทุกอย่างยันก็คือบ่อของเขาเอง นะฮะในขณะที่อาสากู้ภัยชุดนักประดาน้ำบอกว่าเหตุที่ไม่สามารถสูบน้ำออกได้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
แต่การงมหาเนี่ยนั่นดีกว่าเพราะว่าจะเจอศพเป็นจุด
อ้าวปลาจอราเข้ทางกู้ภัยบอกไอ้ตามข่าวลือที่ว่า
เอาศพที่แบบว่าฆ่าปุ๊บแล้วเอาศพโยนลงไปเนี่ย
ให้ปลาจอราเข้ปลาช่อนอเมซอนกิน
กู้ภัยเขายืนยันอย่างหนึ่งฮะตามที่เป็นข่าวบอกไปบอกว่า
ยังไม่เจอเลยยังไม่เคยเห็นปลาช่อนอเมซอน
ยังไม่เคยเห็นปลาจอราเข้เลยมีแต่ปลานิน
ปลานินนะฮะมีแต่ปลานินเนี่ยเต็มบ่อเลยเหมือนกันนะฮะ
เวลางมเนี่ยต้องงมมือเปล่าก็ใช้ถุงมือจะไม่ทราบว่า
มีบ่อสองบ่อเลยเหรอ คนละคนละเจ้าของ
มีสองบ่อเลยเหรอ ไหนบ้านไอซ์อยู่ไหน
บ้านนั้นอยู่ตรงกลาง ตรงกลางไง แม่เจ้า

นี่ก็คือแผ่นสี่เหลี่ยมที่เห็นนั่นคือของเขาทั้งหมด

ถึงได้บอกว่ามันสองไร่ไง คิดเอาเองกัน
เขาบอกอย่างนี้ ต้องมีนะ ค่ะทั้งหมดบ้านบริเวณบ้านเขาหมดยี่สิบไร่ เนี่ยที่เห็นเนี่ย แต่ตัวบ่อน่าจะสองไร่ไหม สี่เหลี่ยมคุณพระโอ้โห บ้านเย็นมาก
บ้านไม่มีการ ปรับปรุงอะไร ไม่ใช่ แม่ยังอยู่แม่ก็ไม่อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
นี่คือมรดกจาก พ่อก็ถูกยิงไปแล้ว

เพราะว่าแม่เป็นคนเอาน้องชายมาฆ่าพ่อ
แต่บ้านเก่าเนี่ยก็คือเป็นบ้านของเขานั่นแหละแต่ก็คือ
ก็ที่ประตูหายไปกันที่ประตูไปทับศพไงแม่
เหล็กดัดเนี่ยโค้งโค้งเหล็กดัดเนี่ยหายไป

คำถามคือไอ้ศพที่ทิ้งลงไปสดครั้งแรกเนี่ยมันยังไม่เน่า
ไม่มีอะไรกัดกินหรอกแต่ถ้าศพเน่าเปื่อยเมื่อไหร่
ไม่ใช่ปลาช่อนอาเมซอนไม่ใช่ปลาจราเข้
แต่จะเป็นตัวเงินตัวทองจะมาทันทีฮะ
พอตัวเงินตัวทองกัดศพก็จะยุ่ย
แล้วก็กลายเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยแล้วก็ปลาต่างที่อยู่ในบ่อ

ถ้าศพยังสดอยู่รับรองว่าไม่มีอะไรกิน
แต่ถ้าเน่าในบ่อปุ๊บตัวเงินตัวทองมันจะไปกินนะฮะ
เพราะมีบางส่วนที่นักประดาน้ำเนี่ยนะฮะไปไม่ถึง
เพราะมีทั้ง กอย่าแล้วก็ต้นมะขาม เทศ นี่ตั้งนานแล้วด้วย นะตั้งหลาย ปีมาแล้ว
ใช่ไหมแล้วมีคนไปแจ้งเด็กก็หายไป

ก็เศษที่ได้เก็บได้นี่มันเกิดมาตั้งแต่ปีไหนแล้วล่ะ

ดูดำปิดหมดแล้ว เออมันก็ยุ่ยไปหมดแล้ว เหลืออะไรก็บุญแล้วน่ะ โอ้มันกว้าง
มากอะใช่อันนี้เขาปูพรมไปบ่อแรกบ่อ

เขาก็ไม่ได้ให้การอะไรเพิ่มเติมอะไร เออก็ไม่เห็นกันทำไมเงียบ ไม่ต้องให้การแล้วมั้งตอนนี้คือเอาแค่ว่า ก็บอกมาไว้ที่ไหนฝังไว้บ้างไหม

แต่คราวนี้สิ่งที่คนไทยทั้งหมดให้ความสนใจคือ

ดูสิหนึ่งเขาเป็นจิตยัดใส่กล่องเหล็ก
ก็เลยกลายเป็นไอซ์หีบเหล็ก
ประตูทับเอาไว้ไม่ให้ศพลอยพี่คิดดูว่าความทรมานของมันจะขนาดไหนอะ

เมื่อก่อนเป็นเจ้าของห้างสรรพสินค้าอยู่แถวบางแคร์

เป็นห้างสรรพสินค้าที่มีอาควาเรียม
แถวศูนย์การค้าบางแคมีอควาเรียม
ปรากฏว่าเดินสิก็ต้องเป็นคนรับคุณเลยทุกวันนี้นามสกุลของเขาเนี่ย
ยังเป็นชื่อเป็นนามสกุลตลาดเลยนะตลาดยังเป็นนามสกุลเขาอยู่เลยนะ
ปรากฏว่าเด็กเจ็ดขวบ ไปเห็นเอาความเรียบเราคิดถึงตอนนั้นพี่เหมียวก็อาจจะยังเด็ก
หนูก็ยังเด็กกันอยู่ย้อนกลับไปสามสิบกว่าปีที่แล้วสี่สิบปี
น่ากลัวจังเด็กเจ็ดขวบเนี่ยไปเคาะตู้อาคาเรียม
เหมือนเด็กเจอปลาแล้วดีใจป้าป้าพ่อเห็นปุ๊บไม่พอใจจับเด็กขึ้นไปข้างบนซ้อม
ซ้อมเด็กเจ็ดขวบทำร้ายร่างกายจนตายโมโหสุดก็เลยให้ไปเอาน้องเมีย
น้องเมียเนี่ยนะมาฆ่าเด็กมาฆ่าเด็กเจ็ดขวบโทษฐานความผิดของเด็กที่ตายคือ
เคาะไปเคาะตู้เปล่าแล้วก็หั่นศพแล้วก็ฝังอย่างนี้
อันนั้นคือพฤติกรรมของพ่อเมื่อสามสิบสี่สิบปีที่แล้ว
เขาเองก็ไม่ไม่ชอบ จนในที่สุดเขาถึงบอกว่าเวรกรรมมันมีจริงพี่เมียว
เวรกรรมมันมีจริงเราไม่รู้ว่าเด็กคนนี้เจออะไรมาเวรกรรมที่ว่าคือ
วันหนึ่งเมียของเขาเอง
ก็เป็นคนไปจ้างน้องชายอะ

ถ้าเขียนบทก็จะบอกว่ายัดเยียดไปหน่อยแต่นี่คือเรื่องจริง เรื่องจริงทั้งหมดแล้วเนี่ยที่คนกำลังติดตามกันคือการทำร้ายผู้หญิงแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคน นี่คือตอนที่เขาเล่าเรื่องอยู่ในคุกนะฮะในในภาพ ภาพหลังของพวกเราเนี่ย เนาะ ถ้าเกิดเป็นละครต้องเริ่มจากนี้ก่อนคุณแม่

นั่นแหละคือเจอผีต้องมีผีก่อนแหละ

อันนี้ไม่ต้องผีคือก็ อันนี้คือเขาแต่ละ
แต่ละศพคือไม่ได้ไปสู่สุขติดีนะคุณแม่ถูกป

เพราะว่าต้องฝั่งตรงนั้น เป็นสิบปีแล้วไม่มีข่าวเรื่องผีเผลอ
แสดงว่าดวงเจ้าไอซ์นี่มันแรงกว่า

อาจจะไม่อะไรยาไปหมดแล้ว

เหม็นกลิ่นฉีกเหม็นกลิ่นอุจจาระ

นายจงหนานซานผู้เชี่ยวชาญระบบโรคระบบทางเดินหายใจชื่อดังและเป็นหัวหน้าทีมระบุว่า
การติดเชื้อสองกรณีในมณฑลกว่างตง

ที่แรกเขาบอกจากคนไม่ใช่

มันรับรองแล้วว่าผู้ป่วยติดเชื้อเนื่องจากมีสมาชิกในครอบครัว
เดินทางไปในเมืองอูฮันแล้วก็ติดเชื้อแล้วก็กลับมา
มันไปทั้งโลกอะสิเพราะคนเดินทางหนักมากนะฮะโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวเนี่ย
นอกจากนี้ยังยืนยันว่าการติดเชื้อในหมู่เจ้าหน้าที่การแพทย์เนี่ย
พบว่าผู้ป่วยติดเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่ครั้งแรก
อยู่ที่นครอูฮันในตอนกลางของประเทศมีรายงานยืนยันว่า
ผู้ป่วยโรคปอดอักเสบทั้งสิ้นมี หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ราย
เจิงกวงหัวหน้านักระบาดวิทยาประจำศูนย์ควบคุมและป้องกันโรคแห่งชาติจีน
ก็ระบุว่าการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนาสายพันธุ์ใหม่
ไม่สามารถจะถูกยับยั้งหากเร่งดำเนินมาตรการ
ยับยั้งอย่างเคร่งครัดเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันไปแล้วไง
การว่าผู้ป่วยโรคปอดอักเสบในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีนเนี่ยจะสูงขึ้น
อย่างไรก็ตามเขาก็มั่นใจว่าสามารถจะควบคุมการแพร่กระจายได้
แต่ก็เสริมว่าการระบาดของโรคซาในปี สองพันสาม เนี่ยมันจะไม่เกิดซ้ำรอย
แต่อู่ฮั่นเนี่ยคือเหมือนเขาปลอบใจไงไม่รู้อะ คือ
คือบอกว่าควบคุมได้แต่มันยังหยุดยั้งไม่ได้เลย
ตอนนี้นะคะในต่างประเทศได้แก่ญี่ปุ่นไทยแล้วก็เกาหลีใต้เนี่ยยืนยันว่า
พบผู้ป่วยเชื้อดังกล่าวแล้วเป็นเป็นหนึ่งรายก็คือแล้วก็สองรายก็หนึ่งราย
ในเมืองเรานี่คือสอง ญี่ปุ่นหนึ่งแล้วก็เกาหลีอีกหนึ่งเกาหลีใต้นะฮะ
ก็คือมาต่างประเทศแล้วไม่ได้อยู่แค่ในอูฮัน
แล้วไอ้สามคนที่อยู่ในประเทศต่างจะระบาดไปให้คนอื่น
ก่อนที่จะจับตัวนี้เขาได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขามาทางเครื่องบินพี่
แล้วพอลงมาแล้วตรวจปรากฏว่ามีความร้อนแล้วก็มีโรคนี้ก็เลยกักเอาไว้
แล้วก็ตรวจคนรอบข้างนี่ไงแต่บนเครื่องบินเดินทางมาตั้งหลายชั่วโมง
แล้วตอนนี้ก็ไปญี่ปุ่นแล้วแล้วก็ไปเกาหลีใต้แล้ว
แล้วก็เลยไม่รู้ว่าจะรักษายังไงแต่ทางจีนบอกว่ายังพอควบคุมได้
เราก็เชื่อไว้ก่อนก็แล้วกัน เหมือนคล้ายๆฝุ่นบ้านเรา
อะช่วงหน้าไปเดี๋ยวเราไปดูเรื่องสวยๆงามๆกันบ้างนะคะ
เรื่องอะไรอะ ที่ปารีสอะเดี๋ยวไป ปารีสปารีสแฟชั่น
Week นี่ไง คุณแม่นะ นี่ไงผมยาวสวยงามเดินแฟชั่นโชว์หนึ่งชุด

นะฮะ

เห็นป่ะของแอนเขาก็ได้ลูกสาวคนที่สอง

เหลือไม่ใช่เหลืออีวุ้นคนเดียว

มีก็หมดแล้วเหลือไอ้วุ้นคนจะหาผัวไม่ได้

คุณแม่ถามใครอะคุณแม่ถามพี่มดหรือถามตัวเองคะ
ไม่ฉันก็พูดฉันก็อยากจะรู้ว่า

แล้วตัวเองมีไหม

ไอ้วุ้นเป็นคนเดียวที่ยังไม่มีผัวพี่

เคยมี แต่มันไม่มีลูกอะ

หุ่นเจนนี่กลับมาเป๊ะแล้วเนาะ

คือดูง่ายสุดอบอุ่นเนี่ยเจนนี่เผยภาพอุ้มน้องลิสา

คลอดลูกสาวคนที่สองไปที่เรียบร้อยสำหรับครอบครัวหิรัญพฤกษ์
โดยคุณแม่แอนเนี่ยได้ตั้งชื่อลูกว่าน้องริสาน้ำหนักแรกเกิดอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย กิโลกรัม
โอ้โหตัวใหญ่มาก ใหญ่มากนะ

ล่าสุดแก๊งนางฟ้าอย่างเจนี่ก็ไปเยี่ยมคุณแม่แอนแล้ว
สมัยนี้นะเขาต้องแต่งหน้านะตอนคลอดนะ

ไม่ใช่เพราะเดี๋ยวนี้เขากะเกณฑ์ได้เพราะมีเตรียมเลิกแล้วก็
แต่งตอนผ่าตัดด้วยเพราะว่าต้องถ่ายตอนกำลังคลอด

เดี๋ยวเดี๋ยว เออ มดลูกมีเหรอ
ก่อนจะมีลูกต้องต้องทำอะไรก่อนเปล่าคุณแม่

ฉันจะจ้างใครทำไมทำไมถ้าค่าคิดนะ

เพราะนางเท่ากับนางจะย้อนคิดกลับไปว่านาง
เพิ่งอายุยี่สิบสามสิบใช่ไหมตอนนี้ ดูสิ

อ้าวออนภา ชมพู่เข้าไปปารีส

ค่ะ ไม่ได้ยากเลย ทุกวันนี้

ก็คงจะเห็นฉันไปแหละ เอ้าจริง แต่ว่าเนี่ยสมัยก็เขาเชิญไปไง ก็ไปดูแฟชั่นโชว์ อ่า ยากเหรอ
จะพูดอย่าไปนะหมายถึงพวกคนนู้นคนนี้พวกเจ้าของ เดี๋ยวฟังสิฟังสิเองฟังข้าของอย่างเงี้ยข้ารู้ดี อะไรอะ เอาลอฟฟิเชียล ลอฟฟิเชียลเหรอคะ
แต่ของคนอื่นเนี่ยเขาก็จะมีเหมือนกันเอาอย่างนี้อย่างสมมุติว่า
ไม่ว่าจะแบรนด์ไหนเนี่ยเขาเนี่ยจะมีบัตรเชิญเนี่ย
เอาไว้เนี่ยสักประมาณห้าใบสิบใบแล้วแต่คนไหนเนี่ยที่เป็น
ก็เป็นล้านล้านแหละเธอ บางคนต้องซื้อเดือนละสาม
ไม่ไม่มีแพนเค้กเขาก็ไปอวดโฉมด้วย

ไปร่วมแฟชั่นโชว์ เอออันนี้คือก็ นางงามไง

เซเลบตี้ของประเทศไทย

คือคืออย่างนี้ เวลาพอมันจะมีการขายของตามประเทศต่าง
ใช่ไหมเขาก็จะเอาเซลปเนี่ยจากประเทศต่างเนี่ย
ซึ่งมีของไทยด้วยอย่างของดอยเชกาบาน่าเนี่ยมัน ก็จะ เอาเขาเคยเอามาริโอไปเลยนะ
ก็หลายคนมีมาริโอมีปูปายามีก่อนหน้านี้ใครอะไรอย่างเงี้ย ไม่ใช่ไหม
ของประเทศนี้ดังนั้นเนี่ยเมื่อเวลาเขาขายของทั่วทั่วทั้งโลกเนี่ย
เขาก็จะเอาคนจากตรงนู้นตรงนี้ตรงนี้เนี่ย เพื่อส่งเสริมการขายแหละ
ถูกก็แค่นั้นแหละมันถึงได้ไปสมัยก่อนฉันก็ไปอย่างคริสเตียนดีออร์หรือ
ไม่ก็ไม่ได้อวดอ้างแต่เพียงเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีที่ไปเพราะอะไร
ก็เพราะว่าเราก็เป็นแบบว่าเซลปของเมืองไทยที่เขาแบบว่าให้เราไปแค่นั้นเอง

เจอแฟนคนผิวสีไงที่เคาะห้องไงที่เป็นผู้จัดการ

ตอนนั้นเรียนหนังสือ เลี้ยงกาแฟนะเลี้ยงกาแฟนะ อ้าวไป
โอเคกลับมากุ๊กกิ๊กเป่า หมด
หมดเวลา หมดเวลาเบรกนี้เดี๋ยว
หน้าช่วงหน้ากลับมาสองนาทีสวัสดี

เมื่อวานดิเด็ดกว่ากลับมาสวัสดีลาเลย นี่แหละ

ใครที่ดูอยู่แล้ว ใครที่ดูอยู่แล้วนินทาฉันนะเดี๋ยวโดนไอ้ก้าว รอไปก่อนนะช่อ
กุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับบี้เขาไปลอนดอน
เขาก็ไปยืนอยู่ที่หน้านี้รอคิว
ปรากฏว่ารอคิวจะเข้าไปในร้านอาหารอาหารลาวลาวคุยซีนเนี่ยนะฮะ

ก็ปรากฏว่ามีคนไปเห็นแล้วก็มาโพสต์ข้อความว่า
เป็นดาราไทยช่วยมีอภิษฎกว่าหรือเปล่าเลย

พนักงานเขาไม่มาคุยพนักงานเขามาคุยกับเราแทน
เพราะเรามากินประจำรอแป๊บก็จัดโต๊ะให้
เป็นดาราใช่ว่าจะมาใช้อภิษฎสวยหล่อในไทย
แล้วมาต่อที่นี่ทำให้มาทำตัวเป็นดาราดับค่ะ มันไม่ได้อยู่แล้ว
แต่เขาก็ไม่รู้จักอยู่ดีเขามองเราเป็นพวกเรา
เขมรยังไม่รู้ตัวลอนดอนนะคะไม่ใช่ไทยแลนด
เขาสนธุรกิจเงินมากกว่าส่วนใครเป็นดาราหรือไม่
ค่าของชีพสูงค่ะเขาไม่สนว่าใครเป็นดาราหรือไม่
ค่าครองชีพสูงค่ะกูขำจริงๆเอาพี่ลองฟัง พี่ลองพี่ลองดูให้ดีนะ คือ อะไรไม่
คือสองคนนั้นไม่ได้ทำอะไรเลยอะ ก็ ไปยืนรอเข้า คิวปกติ อืม แล้วคนอื่นก็ไป
แล้วก็ไม่ได้แล้วเบ่งยังไงก็ไม่มีข้อความบอก
แล้วก็บอกว่าคนบอกฝรั่งมองเราเป็นเขมรเราเนี่ย
ก็ไปไปดูถูกเขาอีกหมายถึงว่าเจ้าของข้อความเนี้ยไปว่าเออไปว่าเขมรกับลาวเขาทำไมแล้วแล้ว

ไปทำอะไรไปเบ่งหรือไปขอแซงคิว หรืออะไร ไปเรื่อยอะเออ

หลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกวิภาควิจารณ์อย่างหนักจากบรรดาชาวเน็ต
เนื่องจากว่าเห็นว่าหญิงสาวที่โพสต์นี้
ถือเป็นการเหยียดเชื้อชาติเออเราก็คิดว่า ว่ากัน

คนลาวเวลาเขาไปคนลาว
คนเยอะคนรวยจะตาย

ไปเขียนเขาแบบนี้ไม่ได้ เมสุวรรณ คุณไม่
สวัสดิ์รวยมาก

เขารวยเขาใช้เงินกว่าคนไทยอีก

เดี๋ยวจะไปแอบดูคุณช่อด้วยสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ